เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องฮือฮาเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม

พาคุณผู้ชมไปดูโบสถ์ไม้สักทองที่สุดแสน
จะสวยงามวิจิตรการตาหน้าฮือหาอลังการ
ไปกันที่นี่ค่ะปักหมุดพร้อมกันที่สุโขทัย

ไม้สักทองคุณคะ
ไม้โบราณไม้เก่าแก่ไม้ทรงคุณค่า
แล้วก็เอามาสร้างโบสถ์ด้วยคุณคิดดูนี่
มง นี่ไงก็ต้องทำจิตใจให้สงบเข้าวัดเข้าวา
ฟังเสียงแบบนี้รู้เลยเลยถึงวัดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรามาดูโบสถไม้สักทองที่ถูกขึ้น
ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามภายในวัดดงยางหมู่เจ็ดตำบลหนองอ้อ
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
นี่เป็นโบสถ์ไม้สักทองแห่งแรกของจังหวัดเลยนะคะ
โดยเขาจะเปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมความสวยงามภายในโบสถ์นี้ด้วย

พระอธิการเหรียญวิสุทัศน์สัตโธหรือว่าหลวงตาเหรียญ
อายุหกสิบแปดปีเจ้าอาวาสวัดบอกว่าช่วงต้นปีหน้านี้แหละค่ะ
ก็เตรียมจัดงานฝัง ปิดทองฝังลูกนิมิตร
พร้อมเปิดให้ผู้ศรัทธาได้เข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ร่วมลอดใต้ฐานโบสถ์ไม้สักทองด้วย

หลังจากที่จะมีพิธีปิดทองฝั่งลูกนิมิตรแล้วก็จะให้ลอดใต้ฐานโบสถ
เพื่อเสริมชะตาเป็นสิริมงคลให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามความเชื่อด้วยค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์ไม้สักและเป็นมหาอุดไม่ได้
เปิดทั้งหลังเหมือนอย่างทุกทุกหลัง เพราะทุกหลังนี่เขาจะเปิดทั้งหลัง เป็นเอ ไม่ใช่มหาอุดอันนี้ เป็นมหาอุดสี่สี่สี่บานคือให้โยมเข้าสองบานสองข้าง ของเรามีประตูกี่บานครับด้านหน้า
ข้างละบาน ทางกลางนั่นสองบานก็ให้ พระอุปชาคู่สวดพระระดับ และนาค การก่อสร้างโบสถ์ไม้สักทองหลังนี้ก็เกิดมาจากพลังความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ล่ะค่ะ
ที่ร่วมกันบริจาคทั้งไม้สักทองแล้วก็เงินก่อสร้างรวมประมาณสองล้านสี่แสนบาท
ก่อสร้างออกมาสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ออกมาสวยงามมาก
ภายในโบสถ์เนี่ยก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์นะให้เราได้สักการบูชากันไป
แล้วก็เตรียมไว้เลยต้นปีหน้าไปกันที่สุโขทัยไปร่วมทำบุญกันแล้วแต่เลื่อมสายศรัทธาค่ะ